คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวนี้เป็นแก๊งตบทรัพย์บนท้องถนนนะครับ
ก็ขับเบียดขับชนรถคันอื่นเลือกเหยื่อเรียบร้อยแล้ว
พอชนเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็กะจะเรียกค่าเสียหาย
ถ้าคันนั้นไม่มีประกันนะเข้าทางเลยเพื่อจะเคลียร์กันเป็นเงินสด

คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของแก๊งขับรถแก๊งตบทรัพย์บนถนนกันนะครับ
มีคลิปให้ดูนะฮะ

ไปจิ้มท้ายรถกระบะเขาเฉยเลยนะครับ
ก็สูตรเหมือนกับพวกแก๊งมิจฉาชีพตบทรัพย์บนท้องถนนทั่วไปแหละ
แต่คุณเรื่องที่น่าตกใจเพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในกรุงเทพ

นี่แหละครับเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดของหน้ารถคันอื่นนะฮะ
แล้วก็พลเมืองดีเขาบันทึกภาพนี้ไว้

ของวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา

ตรงข้ามมหาวิทยาลัยกรุงเทพย่านรังสิตปฐุมธานี

สังเกตเห็นรถเก๋งชนท้ายรถกระบะ
ในลักษณะการชนแปลกก็เลยรีบจอดรถลงไปดู

กลับโดนฝ่ายคนขับรถเก๋งตวาดไล่

เกี่ยวอะไรด้วยไม่ต้องมายุ่งถ้าไม่เกี่ยวนะครับ

กำลังเรียกเงินค่าเสียหาย สองพัน บาท
จากคุณลุงคนขับรถกระบะ

เล่าเรื่องราวเหตุการณ์นี้ไว้ด้วยนะฮะ
ชมคลิปของพลเมืองดีกันนะครับ

ว่าขับมาปกติสักพักมีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้

รถกระบะเนี่ยน่าจะเป็นคนแก่ขับแน่ๆ

เพื่อแบบเราจะสามารถช่วยอะไรคุณลุงเขาได้อะไรอย่างนี้ครับ

สิ่งที่คันก่อเหตุรถเก่งถามคำแรกนะฮะ

ผมก็บอกกับคุณลุงนะครับว่ามันแปลก

ซึ่งผมบอกว่าลุงเราไม่ผิดเราไม่ต้องจ่าย

ผมก็เลยแบบเอ้ยมาคนเดียวก็เลยทำอะไรไม่ได้
ก็เลยแบบเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะทุกคน
ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องจ่ายนะเรียกตำรวจเลย
นี่เขาบอกคุณลุงนี้โดนตบเลยคุณ

มันน่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย์บนถนน

แล้วพอโพสต์ออกไปคนก็ให้ข้อมูลอะไรแบบนี้มาเยอะเหมือนกัน

ถ้าไม่มีประกันก็เข้าทางของแก๊งพวกนี้เลย
เรียกตบทรัพย์เป็นเงินสดนะครับ

ฉันก็เคยเจอแบบนี้ขณะนี้ฉันมีประกันนะคุณ

ดังนั้นงั้นเดี๋ยวไม่อยากแบบไม่อยากให้คุณเสียเวลา

จะได้จบไปตรงนี้ไม่ต้องรอประกันเป็นชั่วโมง
ใช่ดิฉันบอกว่าอุ๊ยไม่แบบเออดิฉันไม่มีเงินสดติดตัวขนาดนั้น

สุดท้ายดิฉันยืนยันว่าดิฉันจะต้องรอประกัน
แล้วเขาไง อ้าว อ้าว เออ สรุปเขาไปเลย ไม่เอาตังค์เลย เออ
แก๊งพวกนี้นะครับระวังกันด้วยนะครับ ใช่ค่ะอืม